ตกปลาธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำ
และตลอดข่าวเราไม่นำเสนอแน่นอน
ตกปลายังไงให้โลกจำ

ตกแล้ว

ตกลงไปข้างล่างน่ะเห็นไหม

รองเท้าก็เหมือนจะดอกไม่ค่อยมี

ตูมตามลงไปอยู่กับปลาแล้ว

แต่อีกใจนึงเอาจริงนะสงสาร
พี่เขาดูเหมือนจะจุกแต่เขาก็ภาคภูมิใจที่ปลาไม่หลุดมือไปไหนนะ
สุดท้ายพี่แกก็จับปลาตัวนี้ได้ด้วยน้ำมือของเขาเอง
เป็นเรื่องราวของเพื่อนซีที่พากันไปตกปลาก็คงอยากจะถ่ายคลิปตอนตกปลาเอาไว้ได้คุณนึกออกไหม
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องราวตลกที่มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญซะอย่างนั้น
เพื่อนก็เลยเขียนเอาไว้ว่าช็อตนี้ขำจนปวดท้องละฮ่าแบบนี้นะคะ
แต่ก็ฝากเตือนนะจ๊ะเพราะว่าคันเบ็ดไอ้พวกนี้มันจะมีพวกพวกขออยู่ใช่ไหม
เวลาเราตกปลาใช่ไหมมันอันตรายเหมือนกันนะคุณเนาะ
ถ้าพลาดพลั้งไปมันอาจจะไม่ฮาก็ได้อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะคะ
ก็จริงแต่ถ้าไม่โดดลงไปคุณจะเสียสองสิ่งเลย

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ดูนะขำเหมือนกัน
ซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยเวลาเขาเปิดตัวเนี่ยโอ้โหต้องมาแบบมาดเท่เลยนะ
ยิ่งกระโดดลงมาจากที่สูงนะ

เปอร์ฮีโร่ทุกเรื่องต้องลงมากับพื้นแบบเท่
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าก็เท่เหมือนกันนะ
จริงด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย มา

มา

อันนี้เขาเรียกว่าหล่อลื่น

เอา แล้วลุกขึ้นมาทำไงรู้ไหมเฮ้ยเพี้ยนเพี้ยนขอเทคสอง แพรดเลยเฮ้ย

ไอ้เราก็นึกว่าจะลงมาเท่เพราะนี่คือท่าของยอดมนุษย์จริง

ถ้าเทคสองเทคสามยังเป็นอย่างนี้แนะนำนะครับ

เปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่ต้องเป็นแล้วจะไป เปลี่ยนชุดเหรอ
เอาให้ดูขำนะดูแล้วก็สนุกดีเหมือนกัน
ดูท่าทางเนี่ยจะไม่ค่อยได้ซ้อมนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีภารกิจไปช่วยใช่ไหมคะพักก่อนพักยาวนะพักกันไปแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของความสนุกสนานจากการแข่งขัน
เป็นการแข่งขันที่ต้องใช้ทั้งลีลาและรสมือ
จะแข่งอะไรที่ไหนไปเชียร์กันค่ะ

คนสุดท้ายนี่เขาแต่งหน้าหน้าเองใช่ไหม
เออดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาไปตกถังแป้งมาหรือเปล่า
แต่บอกเลยว่าลวดลายลีลาสีสันการแข่งขันครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริง
ไม่บอกก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าคือการแข่งขันส้มตำลีลา

การของดีเมืองย่าเมืองน่าเที่ยวครั้งที่สองนะคะ
จัดที่หน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมาเลย

เขาจะให้ตัวแทนของแต่ละอำเภอในจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
แต่งตัวกันมาแบบจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผม
แต่งตัวสวยเนี่ยมาตำส้มตำ
แล้วเขามีการแบ่งประเภทออกเป็นสองอย่าง
ก็คือตำส้มตำโคราช
และอีกอย่างหนึ่งคือตำแบบไหนอะไรก็ได้
ในเวลาห้านาทีต้องตำให้เสร็จสับเรียบร้อยพร้อมรับประทาน
และที่สำคัญต้องเต้นให้มันด้วย
จากนั้นค่ะคุณก็ต้องมีการจัดจานให้สวยงาม
แบบว่าขึ้นโต๊ะขึ้นพัฒนาคารเลยนะคะ
ครับ ใครทำได้ดีทำได้โดนใจคณะกรรมการรางวัลรออยู่แล้ว
ก็เลยไม่แปลกใจที่เห็นว่าแต่ละทีมนั้นโอ้โห
สีสันลีลาลวดลายไม่ธรรมดาจริง
กรรมการก็ชิมไปถึงเวลาอเด็ดอร่อยกันนะคะ

นอกจากกิจกรรมมันแล้วงานนี้ที่คัดมาเน้นเลย
ก็คือของดีของเด็ดจากโคราช
ใครจะไปชิมไปชอบไปหาซื้อของดีของเด็ด
สินค้าโอท็อปเนี่ยไปได้นะคุณผู้ชม
งานนี้เขาจะมีไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนเลย
ของกินอาหารเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
หลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างของดี

มีโอกาสต้องรีบไปถึงสิบเจ็ดกันยายน บ้านเรา โคราชนะ